มาต่อกันที่คุณยาย

คุณ ยายคนนี้อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ครับ

เพราะว่าเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
ที่สำคัญสุขภาพยังแข็งแรงค่ะ
จำไว้มากเลย

บริเวณหลังบ้านคล่องแคล่วทีเดียว

สร้างความประทับใจให้กับนายไพศาลศรีเทพนายอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่

และเดินได้รวดเร็วด้วย
คุณยายนี่เดินทางด้านคณะนะคะของนายอำเภอก็เดินทางมาเยี่ยมคุณยาย
ถึงที่บ้านเลยอยู่ในตำบลเขาเขน
จากทราบว่าคุณยายเปลี่ยวอายุยืนอายุมากที่สุดในจังหวัดกระบี่
มีชีวิตอยู่และที่สำคัญแข็งแรงมาก
คุณยายเปลี่ยวเล่าว่ามีลูกเก้าคน
เป็นชายห้าคนเป็นหญิงสี่คน

ปัจจุบันอาศัยอยู่กับลูกชายคนโตแล้วก็หลานนะคะ
เวลาอยู่บ้านตอนกลางวันก็จะมักเก็บกวาดขยะรอบบ้าน

แต่ที่สำคัญตรงนี้เลยไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ เนื้อ วัวเนื้อ หมูนี่ไม่ชอบเลย แต่ว่าที่ชอบมากๆเลยคืออะไรครับ อ๋อ อะฮะ ครับ
ปลาผักลวกน้ำพริกรับประทานทุกวันเลย
นี่เดินเร็วมากนะคะ สังเกตสังเกตจากภาพแล้วก็ ลักษณะของการใช้แขนเนี่ยก็เร็วเหมือนกัน อืมใช่
แล้วก็การนั่งยองนั่งอะไรแบบนี้ถือว่าคุณยายแข็งแรงมากนะลุกนั่งได้
ใช่ค่ะปกติต้องคนแก่เนี่ยก็จะมีเก้าอี้เล็กเขาเอาไว้นั่งเวลาเขานั่งหน้าบ้าน
คือจะนั่งก็โอดจะยืนก็โอดฮะนะ
คุณยายเปลี่ยวเกิดในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือสมัยรัชกาลที่
อายุยืนมาจนถึงปัจจุบันก็รวมแล้วสี่แผ่นดินนะคะ
ปัจจุบันคุณยายสุขภาพแข็งแรงสายตามองเห็น
หูได้ยินเสียงชัดเจนพูดจาตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว
ความจำดีสุขภาพจิตดี
ต่างจากคนชะลาทั่วไปและไม่เคยมีอาการป่วยหนักด้วย
นับเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดูแลสุขภาพได้เป็น อย่าง ดีค่ะต่อไป ต่อไป